ดูเรื่องของคดีฆ่าอุ้มฆ่าอดีตพี่ชายของผู้พิพากษากันหน่อยนะคะ
คดีนี้เนี่ยหนึ่งในผู้ต้องหาที่ตกเป็นจำเลยก็คือพันธุ์ตำรวจโทบัญญินนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
ก็ได้เบิกตัวพันตำรวจโทบัญญินขึ้นศาล
เพราะว่าอายการร้องขอให้มีการสืบพยานฝ่ายโจทย์ล่วงหน้า
หลายคนพยายามสังเกตว่าตกที่นั่งนี้พันธุ์ตำรวจโทบัญญินมีลักษณะแบบไหน
สีหน้ายังไง เขาบอกว่าก็นิ่งเรียบเฉยไม่ได้เครียดหรือดูวิตกกังวลแต่อย่างใด
ก็ปกติอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรกับผู้สื่อข่าวมากนักนะคะ ก็ยิ้มบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะรถของกรมราชธรรมได้นำตัวพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร
ผู้ต้องหาร่วมกันอุ้มฆ่านายวีรชัยสกุลตประเสริฐพี่ชายของนางสาวพนิดาสกุลตประเสริฐ
ผู้พิพากษาอาวุโสมาที่ศาลคายาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะคะ
วันนี้เนี่ยอายการมีการร้องขอให้สืบพยานฝ่ายโจทย์ล่วงหน้า
ซึ่งสารก็อนุญาตก็เลยต้องพาตัวพันตำรวจโทบัญญีนมาที่นี่
โดยขณะที่อยู่ในห้องพิจารณาคดี
พันตรวจโทบัญญินมีหน้าที่ปกติ
ไม่ได้เครียดหรือว่าวิตกกังวลนะคะ
โดยคดีนี้เนี่ยผู้ต้องหาสามในหกรับสารภาพแล้วว่าเกี่ยวข้องกับการอุ้มฆ่า
ก็คือนายนรงศักดิ์ป้อมจันทร์วัยสี่สิบเก้าปี
คนนี้ทำหน้าที่ล็อกตัวทำร้ายร่างกายแล้วก็จัดการเรื่องเผา
นายประชาวิทย์ศรีทองสุกวัยสามสิบสามปี
ทำหน้าที่ดันตัวขึ้นรถทำร้ายร่างกายแล้วก็มีนายชาติชายเมนกุล
วัย สามสิบเอ็ด ปีทำหน้าที่เดินตัวขึ้นรถแล้วก็ร่วมทำร้ายร่างกายนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนก็คือนายมานัททัพนินวัยหกสิบเจ็ดปี
ทำหน้าที่ขับรถพาคนไปอุ้มนายวีรชัย
และเป็นคนขับรถนำศพนายวีรชัยไปเผาอำพรางคดีที่นครสวรรค์ ส่วนดาบตำรวจธงชัย
วจีสัจจะหรือสจออสวัย หกสิบสาม ปี ยังไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในแง่มุมไหนนะคะ โดยผู้ต้องหาทั้งหมดก็เริ่มทยอยรับสารภาพ
กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามหลังจากที่ถูกกดดันแล้วก็เค้นสอบอย่างหนัก
แต่พันตำรวจโทบัญญินยังคงให้การปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์นี้
ระหว่างที่พันตำรวจโทบัญญินถูกคุมตัวมายังศาลภรรยาและลูกก็เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย
แต่ก็เลี่ยงไม่พบสื่อมวลชนนะคะไม่พูดคุยหรือว่าให้ข้อมูลสัมภาษณ์อะไร
ก็ขับรถไปจอดด้านหลังศาลแล้วก็รีบเดินเข้าศาลทางประตูด้านหลังค่ะ